ราชศรีมาหน่อยเพราะว่าที่นี่ชาวบ้านเขาเร่งเลย
เร่งบวงสวงตั้งศาลใหม่ให้กับปู่ตาเพราะว่ามีคนเขาฝันว่าปู่ตาบอกว่าให้มาดูแลหน่อย
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเจ็บป่วยกันแทบยกหมู่บ้านด้วย
ต้องจัดการเป็นการเร่งด่วนแล้วนะคะมากันที่นี่สารปู่ตาท้ายหมู่บ้าน
ชาวบ้านอยู่ที่ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาร่วมกันประกอบพิธีบวงสวงเปลี่ยนสารหลังใหม่ให้กับปู่ตาประจำหมู่บ้าน
คุณจอมขวัญภูลมบอกว่าสาเหตุที่ชาวบ้านเนี่ยประกอบพิธีบวงสวงย้ายสารปู่ตาครั้งนี้
เนื่องจากว่ามีชาวบ้านหลายรายมีอาการเจ็บป่วยติดต่อกัน
แล้วเธอเองเนี่ยมีอาการฝันแปลกๆนะฝัน แปลกๆเป็นประจำเลยว่ามีคนแก่เนี่ยมาขอให้ ดูแลท่านบ้าง อืม
จนกระทั่งพบว่าที่ศาลปู่ตาเนี่ยแหละเป็นศาลประจำหมู่บ้านแล้วศาลเนี่ยมันค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรมอย่างหนักเลย
และอะไรรู้ไหมคุณ รูปปั้นตาหาย คือ
หายไปก่อนที่จะไปพบว่ารูปปั้นนั้นอยู่ในสภาพที่ชำรุดแล้วอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ตรงนั้น
คือรูปปั้นของตาหายจากศาลแต่ว่าไปตกอยู่แถวต้นไม้
ใต้ต้นไม้แล้วก็มีสภาพที่ค่อนข้างชำรุดด้วย
เขาคิดว่าเนี่ยคงจะเป็นสาเหตุที่มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ก็มีการจุดทูบบอกว่าขอให้ผู้ที่เจ็บป่วยหายทุเลาลงนะ
แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมคนในหมู่บ้านมาทำการสร้างสารใหม่ให้
รำวงสวงนี่เลยนะแปลว่าอะไรชาวบ้านหายป่วยค่ะชาวบ้านหายป่วย
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเดินทางมาสร้างสารใหม่นี้พร้อมกันมีการ
อันเชิญตายายขึ้นศาลหลังใหม่แล้วระหว่างพิธีบวงสวงเห็นไหม
มีการร้องรำทำเพลงเต้นระบำกันสนุกสนานแบบนี้
และก็ยังมีการจุดทูปเสี่ยงทาย นี่ออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหม ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเอาเอาถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อนแล้วส่งในไลน์หมู่บ้านเลย
ดูจากมือถือพี่เขาก็ได้เขากำลังซูมเลยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาส่งไลน์กรุ๊ปหมู่บ้าน ซึ่งคุณต้องย้ายหมู่บ้านก่อนนะ
คุณต้องไปอยู่ที่บ้านนี้ที่ตำบลกระชอนอยู่พิมายคุณถึงจะเข้ากรุ๊ปได้
โอ้โหเขาจะรับไหมล่ะคะเขาไม่รับ
ค่ะใครคุณไปที่ไหนเขาไม่มีใครรับหรอกค่ะคุณชนะ
เขาไม่รับผมเนี่ยเพราะเขากลัวผมจะไปหนัก
หนักแผ่นดินเอ้ยหนักหมู่บ้านค่ะโทษ น้องใบตอง คุณก็รู้นะ คุณตัวหนักไงมันจะไปหนักที่ทาง อ๋อ นี่คุณพูดอย่างนี้นะ
เพลงอะไรนะเพลงเออเพลงอะไรรู้ไหมมันเข้าหัว
หนักอะไร หนักใจ
หนักใจเพลงหนักใจ
นี่เหรอ ตอนนี้หนักใจกับคุณแล้วตอนนี้

พาไปหาอะไรที่มันสบายใจแล้วกัน
เขาแปะตรงนี้ด้วย เขาแปะเหรอแปะทอง

รวยรวยรวยรวยแปะเข้าใจไหม
อ้าวแล้วแต่วิถีใครจะแปะจะดูจะจ้องก็ว่ากันไปที่นี่